วันนี้มันก็มีเรื่องที่ดินที่เป็นความคืบหน้าจาก

ตรงนะผมก็ลูกผู้ชายเพราะผมแก่แล้ว

ไปทำร้ายเขา ถ้าเขาไม่
บคั้นผมถ้าผมไม่คิดอย่าง

อะไรไปหลานผมเป็นอะไรไปครอบครัวผมล่ม

ผมเจอผมยิงเลย ผมไม่คุย

คุยเขาส่งลูกเขาผมบอกให้โจ

เหลือเกินว่ะไอ้ห่าไม่ไม่ไม่เกรงอกเกรง

เลย เอ้ามันก็ต้องเคลียร์อย่างนี้ไป
นะลุงมันจะจบจบไปไม่จบมันจะได้รู้

ผมไปก่อนที่เขาเวลานัดเอ้ย

ได้มันก็คุย มันจะไปคุยอะไรกับ
เอามันก็ใหญ่โตสิผมว่าไงก็เดิน

ก็ปังปังปังจบครับเท่านี้เองผมก็วิ่งรถหนี แต่

หานะเพราะว่านายโจเขาก็ตายไปแล้ว

ทีนี้ก็ต้องมาดูทางมุมของ
ฝั่งในโจผู้เสียชีวิตนะคะ ภรรยาของครับ
โจมาให้ข้อมูลนะคะนางสาวปุณสิริพร
พิชิตมารเขาบอกว่าจริงแล้ว
ที่ผ่านมาลูกชายของนายสมพงศ์
กับนายโจก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกัน
นายโจก็เคยให้การช่วยเหลือนายสมพงศ
เองก็เห็นในโจมาตั้งแต่เด็กการ
นายสมพงศ์มาอ้างว่าก่อเหตุเพื่อป้องกันตัวป้องกัน
ครอบครัวมันฟังไม่ขึ้นเพราะเหมือนกับนายสมพงศ

มาเลยอะนะคะก็เลยอยากจะถาม
นายสมพงศ์กลับว่ามันจำเป็น
ถึงขั้นจะต้องลงมือฆ่ากันเลยเหรอ
ที่ผ่านมานายโจเองก็เป็นคนดีไม่
เคยรังแก่ใครแล้วเหตุการณ์นี้ก็เป็น
แค่คนกลางมีแต่ช่วยเหลือคนอื่นภรรยาบอกแบบนี้

สมพงษ์ใช้ตักกะอะไรในการตัดสิน

ได้รับความเดือดร้อนนายสมพงศ์ยังมีจิต
ใจความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า
ที่สำคัญลงมือต่อหน้าเด็ก

บอกว่าอยากให้นายสมพงศ์มาขอ

ญาในโจจะได้สื่อสารกับลูกสาวว่า
ต้องการให้ขอขมาศพ จำเป็นต้องฆ่ากันด้วยเหรอคะ คืออยากถามหัวใจเขาอยาก
ถามความเป็นสำนึกของการเป็นมนุษย์เขาก็เป็นพ่อคน
แฟนหนูก็มีลูกจำเป็นต้องฆ่ากันด้วยเหรอคะคุยกันด้วย
จาได้ไหมเอากฎหมายเข้าสู้กันได้ไหมบ้านเมืองมีกฎหมาย
ไม่ใช่คุณจะมาใช้กฎสารเตี้ยของคุณเองไม่ได้
ค่ะ หนูอยากถามเขากลับเหมือนกัน

กฎหมายเหรอคะเขาจะใช้กฎของเขาเองเลยเหรอคะ
ทำไมเขาต้องฆ่าแฟนหนูเขาควรที่จะ

ตองมาเพราะคือแฟนหนูไปถามตั้ง

ไตร่ตรองค่ะ นี่คือการวาง
ผนมาแล้วค่ะ ลูกหนูจำติดตาว่าพ่อโดนยิงจมกองเลือด พูดตลอดร้องหาพ่อตลอดพ่อแม่จ๋าเมื่อไหร่พ่อจะหายแม่
จ๋าเมื่อไหร่พ่อจะกลับมา เคยคิดบ้าง
ไหมคะ ว่าสภาพจิตใจของเด็กสามคนจะอยู่ยังไง
ถ้าขาดพ่อ ตอนเย็นเพิ่งไปรับลูกสามคน
กลับจากโรงเรียนถึงบ้าน

นะครับพันตำรวจโทพงเชษจุนสงฆ
รองภูมิกับการสพพระประแดง

สมพงศ์ผู้ต้องหารับว่าก่อเหตุจริงมีมูลเห

อยู่ติดกับญาติของนายโจอ่า
เดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่ม

หาด้วยกันก็คือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจ
ตนา มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้
ความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้ว

อนุญาตส่วนเรื่องที่ครอบ

สมพงศ์ไปขอเข้ามาศพอัน

ไม่ไปค่ะอ่ายิงกันตายง่ายเหลือเกินนะคะ